และที่สำคัญนะครับเรื่องของการขับรถเนี่ยต้องเคารพกฎจราจรนะครับ
ถ้าไม่เคารพกฎจราจรโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นนะครับ

จราจรได้ ได้แบบ เนี้ย มัน โอ้ โหไม่จะใช้คำว่าไม่รู้

ไม่รู้จริงว่าจะพูดยังไง
พูดคำไหนอะ คือก็
คือเขามีความจำเป็นต้องรีบหรือเปล่า
นั่นน่ะสิมีอุบัติเหตุไหมมีใครเป็นอะไรไหม

แต่อย่างนี้ละกันเรื่องของการเคารพกฎจราจรนะ
จริงต้องเคารพกันแล้วก็ต้องไม่ฝ่าฝืนเนาะ
เพราะว่าใครจะไปรู้ว่าคุณเล่นย้อนมาอย่างนี้
รถคันหลังเผลอเขาโผล่มาอย่างมอเตอร์ไซค์อย่างนี้

มันมีโอกาสจะชนได้แล้วเกิดอุบัติเหตุนะ
แล้วยังไงไปลงตรงไหนขับไปถึงไหนถึงบ้านยัง